ในช่วงนี้ดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนหน่อยค่ะ

ขับขับรถไปเพราะมันมีคันหน้ากับคันหลังด้วยใช่ไหมคะ
ครอบครัวนี้ในรถแม่ก็นั่งอุ้มลูกเล็กอยู่นะคะ
ขับไปรถชนท้ายกระแทกอย่างแรงค่ะ
แล้วคันของเขาก็ไปชนกับคันหน้าอีกต่อหนึ่งด้วยค่ะ
ผีเสื้อ ที่เจ้าเคยฝัน ใฝ่ เหนื่อยล้าแล้วใช่ไหม นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเห็นไหมคะ
ทางซ้ายเนี่ยแม่อุ้มลูกอยู่นะคะ
พี่ผู้ชายข้างที่เป็นคนขับ
บอกว่าก็ขับอยู่ดีคันหน้าเบรกกระทันหันเขาก็เลยเบรก
แต่รถที่ขับตามข้างหลังก็คงเบรกไม่ทัน
ก็เลยชนท้ายเขาจังคือเขาเบรกได้

แล้วก็ชนคันหน้าอีกต่อหนึ่งเป็นสองต่อกระแทกอย่างแรง
แม่นั่งอุ้มลูกเล็กอยู่
ดีที่ภรรยากอดลูกเอาไว้แน่นก็เลยไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
หลายคนเนี่ยก็คอมเมนต์นะคะ
ว่าคุณแม่สติดีมากกอดลูกเอาไว้แน่นเลยนะคะ
แล้วมันก็เลยไปเชื่อมโยงกับตอนนี้
ที่มีประเด็นเรื่องราชกิจจานุเบกษา
ที่มีการออกประกาศพระราชบัญญัติจราจรทางบก

ที่ตอนนี้ก็เป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่
ความคิดเห็นที่หลากหลายเหมือนกันนะคะ

ถ้าสูง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนต้องคาดเข็มขัดนิรภัย
ถ้าไม่คาดถ้าฝ่าฝืนปรับ
ซึ่งอันนี้จะมีผลในอีก๑๒๐วันข้างหน้า
คือเขาก็มีมาเพื่อให้เพิ่มความปลอดภัยให้กับเด็ก

ตอนนี้ทุกอย่างเงินมันก็หาลำบาก
ตอนนี้ทำมาหากินลำบาก
ก็ยังต้องซื้อคาซีสมาติด
นะคะก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กัน
แต่นี่แหละค่ะคืออย่างคลิปนี้เนี่ย
มันก็จะทำให้เราได้เห็นอีกมุมมองนึงว่า
มันก็เป็นความปลอดภัยขั้นพื้นฐานหรือไม่นะคะ
หลายคนเนี่ยแสดงความคิดเห็นบอกว่ากฎหมายนี้เนี่ย
คาซีสจะทำให้ลูกหลานปลอดภัย
แต่ก็กังวลเรื่องราคา
ซึ่งจะเป็นปัญหาสำหรับครอบครัวที่อาจจะเงินไม่เยอะซึ่งจะต้องมา
ซื้อคาซีส ใช่ไหมคะ หลายพันนะครับ

มันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเพื่อความปลอดภัย
ทางรัฐหรือหน่วยงานอาจจะมาช่วย
ดูแลสนับสนุนประชาชนตรงนี้

ที่จะให้เขาสามารถใช้คาซีส
แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยโดยที่ไม่เป็นภาระ

เวลาลูกอยู่ในอ้อมกอดแม่

บางทีเนี่ยบางข่าวนะครับ

ลูกพุ่งทะลุกระจกออกไปข้างนอกแล้ว
ผมไม่ได้พูดเกินจริงนะครับเรื่องนี้อันตรายนะฮะ

ช่วยหน่อยจะทำยังไงก็ได้นะฮะให้มันถูกลงหน่อยหรือว่ามาตรการช่วยเหลือทาง